ลักษณะแบบนี้ผมแบบนี้ไหม
เพศนี้ผู้หญิงผู้หญิงอะไรเงี้ยบอกใช่ค่ะคุณรู้จักด้วยเหรอ เมื่อคืนเขามาเข้าฝัน
ใช่ค่ะคุณรู้จักด้วยหรอ
คุณคุณมากกว่าค่ะ